ข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองนะครับ
กลางดึกเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งนะครับ
ว่ามีเหตุผู้หญิงถูกแทงจนเสียชีวิต
และท้ายที่สุดมีการบุกเข้าไปในบ้านเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ไปพบมือแทงรอมอบตัวกับตำรวจ
มือแทงนี่เป็นดาราหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองนะ ฮะ ค่ะ
เป็นพระเอกของช่องดังช่องหนึ่งนะครับ
แล้วก็ให้การรับสาภาพว่าเป็นคนแทงแฟนสาวด้วยมือของเขาเอง
แฟนสาวถูกแทงบริเวณหน้าอกกว่า ยี่สิบ แผล
โดยเขาอ้างนะฮะบอกว่าทะเลาะกัน
มีปากเสียงแฟนสาวไล่ออกจากบ้าน
แล้วแฟนสาวเอามีดปอกผลไม้มาขู่
จึงมีการยื้อแย่งทำให้พลั้งมือ
แล้วก็แทงแฟนสาวเสียชีวิตอยู่ข้างเตียงแบบนี้คุณ

ผลเข้าที่อกนะฮะ อืม
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีหนึ่งครึ่งนะครับ
ภายในบ้านเล็กที่ หนึ่งศูนย์สี่ทับสองศูนย์
เรียบคลองสองแขวงบางชันเขตคลองสามวากรุงเทพมนคร
ตำรวจสนคณะยาวรับแจ้งแล้วก็รีบเดินทางไป
พร้อมกับแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็มูลที่ป่อเต็กตึงนะครับ
ที่เกิดเหตุนั้นเป็นบ้านพักลักษณะทาวน์โฮมสูงสองชั้น
ปลูกในรั้วรอบขอบชิดพื้นที่ประมาณสามสิบสองตารางวานะครับ
ตำรวจขึ้นไปที่ห้องนอนชั้นสอง
พบศพของนางสาวพิมอายุ ยี่สิบห้า ปี
หงายเสียชีวิตอยู่ที่พื้นห้องข้างเตียงนอน
สวมชุดเดรสสีดำลายดอกไม้
แล้วก็ดูบาดแผลที่หน้าอกนะคุณ

ผู้ก่อเหตุเป็นดารานุ่มวัยยี่สิบเอ็ดปี

ก็คือนายธนพัฒน์หรือว่าทอย
นี่คนนี้ฮะยังอยู่ในบ้านฮะ

ตำรวจเข้าไปจับกลุ่ม นะครับ
สีหน้าสีตาเขาตอนโดนจับกลุ่มก็ตื่นตระหนก
ข้างตัวยังมีมีดปอกผลไม้

เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
นายธนพัฒน์สารภาพในเบื้องต้น

คือเขากับนางสาวพิมแฟนสาวเนี่ยนะฮะ
ได้นั่งดื่มเบียร์กันอยู่ด้านล่างของบ้าน
พอสักประมาณสี่ทุ่มขึ้นห้องนอนครับ
แล้วทีนี้มีปากเสียงทะเลาะกัน
ทะเลาะเรื่องที่ว่าตัวของทอยเนี่ย
ต้องทำงานในวงการบันเทิง
ทีนี้แฟนสาวก็ไล่ให้ไปเก็บของออกจากบ้าน

ตัวของทอยก็เก็บข้าวเก็บของ
แต่ทีนี้แฟนสาวก็ยังไม่หยุดโวยวายนะครับ
เดินลงไปข้างล่างไปหยิบมีดปอกผลไม้ที่ห้องครัว

อันนี้เป็นคำให้การของทอยนะผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
จากนั้นเขาบอกว่าเขามีการยื้อแย่งมีดจากมือของแฟนสาว
และเป็นเหตุให้แฟนสาวถูกแทงเข้าที่บริเวณหน้าอกหลายครั้ง

เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อคำให้การ
ของถอยนายธนพัฒน์มือมีดนี้นะครับ

ไม่น่าจะทำให้เกิดแผลได้ถึงยี่สิบแผล
เพราะว่าเราได้เห็นภาพของศพนะคุณนะ
คือคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นนะเราต้องเบลอภาพไว้แบบนี้
แต่ตรงหน้าอกของเธอเพราะว่าเธอใส่ชุดเดรส
แล้วก็หน้าอกค่อนข้างจะลึกเห็นแผลชัดเจนเลยคุณ
มีทั้งแผลลึกแผลตื้นแผลใหญ่กว่าเซนกว่านะครับ
เพราะว่ามีดปอกผลไม้เนี่ยคือมันมีดเล็กนิดเดียว นะฮะ
แผลเล็กกว่าเซนก็มีนะครับ
ลักษณะถูกแทงเข้าไปที่หน้าอก หลายครั้ง
แล้วก็มีเลือดทะลักปากนะฮะ
นี่คือสภาพศพของฝ่ายหญิงผู้ตายเนี่ยนะครับ
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าลักษณะการถูกแทงไม่น่าจะเกิดจากการแย่งมีด
เพราะแย่งมีดไม่น่าจะแทงได้ถึงยี่สิบแผล
ทีนี้ก็ต้องนำตัวของทอยนายธนพัฒน์มือมีดผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ
ไปสอบปากคำที่สนคันนายาว
เพื่อจะสอบปากคำอย่างเข้มข้นอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็ก่อนจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนร่างของฝ่ายหญิงคือนางสาวพิม
เจ้าหน้าที่ได้นำส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจ
ก่อนจะติดต่อญาติให้มารับไปประกอบที่ทางศาสนาต่อไปนะครับ
ข่าวนี้กลายเป็นข่าวดังนะคุณนะ
เพราะทอยก็ถือว่าเป็นพระเอกที่เล่นซีรีส์วายแล้วก็มีชื่อเสียง
มีคนติดตามเยอะเลยโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่น

ชาวเน็ตเขาไปตรวจสอบ ว่าก่อนที่ทอยทอยจะก่อเหตุ
ทอยมีการถ่ายภาพลงในโซเชียล
ใช่ภาพนี้ค่ะ ภาพนี้ครับ ภาพที่ใส่เสื้อสีแดงๆเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีฮู้ด อืม
คือชาวโซเชียลบอกว่าเป็นตัวเดียวกันกับที่ใส่ในการก่อเหตุหรือไม่
ชาวโซเชียลขุดภาพนี้มาบอกชุดนี้เลยในข่าว รูปนี้น่าจะก่อนฆ่านะครับ
อกจากนั้นชาวโซเชียลก็มีการแสดงความคิดเห็น
บอกว่าเสื้อตัวนี้เลยเห็นข่าวแทงแฟนตายโหดมาก มีสิทธิ์อะไรไปฆ่าคนอื่น
บอกว่ายื้อแย่งมีดกันแต่หน้าอกของผู้หญิง
โดนแทงไปถึงยี่สิบครั้งยี่สิบแผลมันไม่น่าจะใช่นะ
แล้วก็คนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะครับ
แต่ทุกคนก็เห็นตรงกันบอกว่าชุดนี้เลยแหละ
ชุดสีแดงที่มีคลุมฮูตเนี่ยนะฮะนี่แหละ
รูปนี้น่าจะเป็นก่อนฆ่านะครับ
แล้วก็บางคนก็เข้ามาแสงความคิดเห็นบอกเราเพิ่งเจอกับพี่เรา
วันที่สิบหกที่ผ่านมาทำไมถึงทำแบบนี้กับพี่เราด้วย
พี่ของเขาหมายถึงว่าพิมพ์นะหมายถึงว่าคนตายเนี่ยนะฮะ
ดูเวลาที่เขาลงประมาณยี่สิบสองชั่วโมงที่แล้ว
ก็คือเป็นช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ถ้ายี่สิบสองชั่วโมงที่แล้วก็ประมาณสักสี่ทุ่มได้ไหม
เกือบสี่ทุ่มนะฮะนี่นะครับ
แล้วก็มีคนเข้าไปแสงความคิดเห็นต่อบอกว่า
มันไม่จริงใช่ไหมเหตุการณ์นี้มันไม่จริงใช่ไหมนะฮะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
ทีนี้ครับทางด้านของพื้นที่สนคณะยาว
ซึ่งตำรวจได้คุมตัวนายทอยไปสอบปากคำเข้ม
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ตีหนึ่งกว่านะครับ
ปรากฏว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่
ไปที่สนคณะยาวเพื่อจะติดตามคดีนี้

ก็ปรากฏว่าเรายังไม่ได้ข้อมูลจากทางตำรวจ
ว่ามีการสอบสวนนายธนพัฒน์หรือว่าทอยเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร
เพราะว่าที่สอนอเราเห็นตำรวจน้อยเลย
ตำรวจอยู่น้อยนะฮะแต่ว่านักข่าวอยู่เยอะเลย

คือตำรวจก็ยังไม่ได้ตั้งข้อกล่าวหาอะไร
เพราะว่าตัวทอยเขายังไม่ได้รับไง
ว่าเขาเป็นคนลงมือแทงแฟนสาว
เขาแค่บอกว่ามันเกิดการยื้อแย่งแล้วก็พลาด
จนไปแทงโดนบาดจนไปแทงโดนหน้าอกของแฟนสาวเนี่ยนะคะ
ทีนี้ก็มีการสืบหาเรื่องราวของผู้ตายนะ
ก็คือพิมชัดสรรนะฮะซึ่งเป็นแฟนสาวของหนุ่มทอยเนี่ย
แล้วก็ถูกหนุ่มถอยพลั้งมือฆ่าเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าในโลกโซเชียลเขามีการพูดถึงเรื่องของคุณพิมเยอะเลย
ก็มีการมีการพูดถึงรวมถึงได้เข้าไปดูในโซเชียลมีเดียของแฟนสาวด้วยนะคะ
อย่างไปดูย้อนไปเมื่อแปดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ทางคุณพิมโพสต์เอาไว้นะคุณ
คือโพสต์เอาไว้บอกว่าเธอเนี่ยเคยถูกคนรัก
ทั้งอดีตแล้วก็ปัจจุบันทำร้าย
ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ไบโพล่ามานานกว่าสองปี
อันนี้เป็นประเด็นเลยฮะที่คนในโลกโซเชียล
แล้วก็มันเป็นประเด็นข่าวขึ้นมานะครับเกี่ยวกับกรณีของผู้ตาย
ว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายก็มีโรคซึมเศร้าอยู่แล้วด้วย
แล้วก็ชีวิตค่อนข้างจะผิดหวังเกิดความผิดหวังหลายครั้ง
ก็เลยไปดูโพสต์ย้อนหลังปรากฏว่าในโพสต์เนี่ย
ก็ตัดเพาะชีวิตบ่อยครั้งเหมือนกัน
ใช่แล้วก็มีโพสต์ถึงเรื่องของเป็นภาพตัวเอง
อันนี้เป็นภาพตัวเธอเห็นไหมคะ
ที่บริเวณปลายหางคิ้วน่ะมันเป็นรอยใต้ตามเป็นรอย

คือเธอบอกว่าเธอถูกทำร้ายร่างกาย
ดูสิจนสะบักสบอมหมดเลยต้องเข้าโรงพยาบาล
แล้วมันมีใบรับรองแพทย์ของปีหกสอง
ยืนยันด้วยบอกว่าเธอป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจริง
แล้วเธอก็เขียนในโพสต์นะบอกว่าโรคนี้ไม่มีใครอยากให้เป็น
เป็นโรคที่ทำให้เธอต้องฆ่าตัวตายมาเป็นสิบสิบครั้ง
โรคที่พังชีวิตเธอทุกอย่าง

สักประมาณช่วงต้นปีที่ผ่านมาช่วงมีนาคม
ตัวคุณพิมเนี่ยโพสต์ภาพกับผู้ชายคนนึง
แล้วก็เขียนเอาไว้ด้วยบอกว่าฟ้องหย่า
แล้วก็เรียกร้องเงินเงินเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยเขาหนีตลอด
ไม่ยอมมาคุยให้จบกันดีไม่ยอมมาเซ็นใบหย่า
ส่วนสภาพจิตใจร่างกายตอนนี้โอเคแล้ว
คือเธอก็เคยใช้ชีวิตคู่มาแล้ว
เคยแต่งงานแล้วก็จดทะเบียน

แล้วก็เป็นเรื่องสะสมที่ทำให้ชีวิตของเธอ

แล้วก็กลายเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ไบโพล่า
แต่ว่าสิ่งที่เธอโพสต์ออกมากันล่าสุด
ช่วงเดือนสิงหาคม เธอพูดถึงการถูกทำร้าย
ก็เลยถูกโยงไปว่าตอนนั้นคือคบกับทอยแล้วล่ะ
แล้วก็ถูกทอยทำร้ายร่างกายหรือไม่
เพราะว่าเธอโพสต์ทั้งใบหน้าที่บอบช้ำ
แล้วก็ใบรับรองแพทย์ที่เธอไปหาหมอมา
ใช่ค่ะส่วนโพสต์ล่าสุดของเธอเนี่ยโพสต์ไว้เมื่อสี่วันก่อนนะคะ
คือตอนนั้นเนี่ยโพสต์เธอก็เหมือนกับใช้ชีวิตปกติอะค่ะ
รูปเดรสสีส้มที่โชว์หลังนี่นี่รูปนี้
แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าวังวล
อันนี้คือความเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดีย

ตลอดเวลาที่เธอโพสต์เรื่องราวชีวิตออกมาแบบนี้นะฮะ
ผมก็เข้าไปดูในคอมเมนต์ของคนในโลกโซเชียล

หลายคนถามเธอบอกว่าก็มีทุกอย่างแล้ว
แล้วตอนนี้ก็มีแฟนแล้วนะครับไม่หยุดเป็นอะไรแบบนี้ล่ะนะครับ
ทีนี้ตัวของพิมก็เคยตอบกลับไป
บอกว่าเคยได้ยินไหมว่าเวลามีทุกอย่างแต่มันไม่มีความสุข

บอกว่าทำไมไม่รักตัวเองนะครับไม่รักคนรอบข้างบ้างนะฮะ
เธอก็บอกว่าเธอรักมากนะเธอรักจะตายไป
แต่เข้าใจไหมว่าเซลล์สมองมันไม่ปกติมันพัง
กระบวนการคิดมันไม่เหมือนคนทั่วไป
นี่ฮะเป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งที่เธอมีการโพสต์
ชี้แจงสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิต
แล้วก็สิ่งที่สะเทือนใจจนเธอเป็นโรคซึมเศร้า
บอกว่าใครไม่ป่วยด้วยโรคนี้คุณไม่รู้หรอก
ถึงแม้ว่าจะมีอะไรต่างนานาเข้ามาในชีวิตใหม่แล้ว
แม้ว่าจะมีคนรักใหม่หรือแฟนใหม่หรือทอยเข้ามาใหม่แล้ว
แต่โรคนี้มันติดตัวเราตลอด

ก็มีการไปสืบเรื่องราวในโลกโซเชียล
กรณีของคนตายว่าถูกทำร้ายร่างกายมา
บอบช้ำขนาดไหนแล้วก็จิตใจบอบช้ำขนาดไหนนะฮะ
ส่วนทางด้านของผู้ต้องหาก็คือทอยธนพัฒน์เนี่ยนะครับ
ย้อนรอยประวัติเรื่องของผลงานกันซะหน่อย
ทอยปัจจุบันอายุแค่ยี่สิบเอ็ดปีนะครับเป็นคนจังหวัดชนบุรี
ถือว่าเป็นดาราวัยรุ่นที่กำลังมีอนาคตไกลเลยนะ
เคยเล่นหนังหอแต๋วแตกของพี่พศอานนท์นะฮะ
ของผู้จัดละครชื่อดังคือพี่ชายแฮกนะฮะ
แล้วก็เตรียมขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัวกับซีรีส์
เรื่องเดือนดิ่งดอยเดือน อิงดอยนะฮะ เดือนอิงดอย
เหมือนเพิ่งจะแถลงกันไปเองเนาะ
แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์กันไปเองนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็มีดาราเซ็กซี่เอมมี่แม็กซิม

แต่เป็นคนดูทั้งเรื่องของละคร

แหละนะฮะนี่ก็ตั้งโต๊ะแถลงเลยแล้วก็มีดารานุ่มหลายคน
และอีกอย่างเอมมี่กับพี่ชายแฮ็กเขาก็สนิทกัน
ทีมข่าวของเรานะฮะได้โทรศัพท์ไปสอบถามเอมมี่
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาคือเอมมี่ไม่ได้รับสาย
แต่ว่าตอบกลับมาในไลน์คุยกับคุณแจ๊กกะรีนนี่แหละฮะ
บอกว่าเพิ่งทราบข่าวก็ตกใจมากเหมือนกัน
ตอนนี้เอมมี่ยังไม่ได้คุยกับน้องเลย
ไม่รู้จะคุยยังไงด้วยเพราะน้องถูกจับไปแล้วนะครับ
ยังไม่รู้รายละเอียดอะไรเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ขอคุยกับน้องก่อนหากมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ย

นี่คือที่ตอบไลน์มาแล้วก็มีล่าสุดเนี่ย
ติดต่อกลับของคุณติดต่อกลับคุณแจ๊กกะรีนมานะคะ
บอกว่าเดี๋ยวเที่ยงตรงคืออีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ยคุณผู้ชม
คุณเอมมี่จะไปที่สนคณะยาว
เพราะว่าพอรู้แล้วเนี่ยตอนนี้ตัวของคุณถอยอยู่ที่สนคณะยาว
เดี๋ยวเดินทางไปที่สอนอตอนเที่ยง
น่าจะมีความคืบหน้าในเรื่องนี้เพิ่มเติมด้วยนะคะ
ใช่นะครับทีมข่าวของเราติดต่อไปหาอีกคนนึงนะฮะ
ก็คือคุณชายแฮกนะครับ
พี่เขาชื่อชายนะก็ชื่อที่ในวงการคือชายแฮกนี่ฮะ
พี่ชายแฮกเป็นทั้งผู้จัดแล้วก็ผู้ปั้นน้องถอย
รู้จักกันมา สี่ถึงห้า ปีแล้วนะครับ
แฮกก็บอกว่าช็อกมากเหมือนกันกับข่าวนี้

ไม่คิดว่าน้องจะทำแบบนี้ได้เพราะปกติเนี่ย
อยเป็นคนน่ารักอ่อนโยนขี้อ้อน
แล้วก็เรียกแทนตัวเองว่าหนูหนูตลอดเลยนะฮะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ที่จะมีโควิดหนักเนี่ย

ที่ผ่านมาก็พอจะทราบปัญหาของทอยอยู่เหมือนกัน
ทะเลาะกับแฟนสาวบ่อยครั้ง

จะเก็บข้าวเก็บของออกจากบ้านของผู้หญิง

ส่วนเรื่องทางคดีเนี่ย คุณชายแฮกเนี่ยนะฮะ
แฮ็กก็บอกว่าก็ให้ทางเอมมี่ติดต่อก่อน

อย่างที่บอกไปว่าเที่ยงเดี๋ยวจะไปสนคันนายาวนะสำหรับเอมมี่นะครับ
ส่วนช่วงเย็นเนี่ยเดี๋ยวพี่ชายแฮ็กเนี่ย
จะแจ้งรายละเอียดให้กับนักข่าวทราบอีกทีนะครับ
ฟังเสียงเพราะว่าเมื่อช่วงสายเราคุยกับพี่ชายแฮก

ค่ะ น้องเป็นเด็กที่แบบขี้อ้อนแล้วก็จะแทนสรรพนามตัวเขาเอง
ว่าหนูทุกคำไม่ว่าเขาจะพูดกับใคร

เป็นเด็กที่อ่อนอ่อนโยนนะครับเขาเป็นเด็กที่แบบ
เรายังช็อกเลยว่าเอ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเขาเขามีแฟนอย่างที่พี่ชัยบอก

แต่ประเด็นที่พี่ไทยคิดกันแล้วก็ที่คุยกัน
ก็อาจจะเกิดจากการหึงหวงมากกว่า
อย่างนี้น้องจะหลุดจากงานไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ก็ต้องรอดูรูปคดีก่อนด้วยอะครับ
เพราะการกระทำแบบนี้เราก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ค่อนข้างรุนแรง
แต่ทีนี้ก็ต้องอยู่ที่ ที่กฎหมายดีกว่า
ก็ต้องรอนะฮะตำรวจสอบปากคำเพิ่มเติมอยู่นะครับ
เพราะว่าจับกุมได้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะฮะรอติดตามความคืบหน้าในข่าวเที่ยงของเราด้วยนะฮะโอ้โหช่วงเปิดรายการมีแต่คดี